อุตสาหกรรมเครื่องใช้ไฟฟ้าครับมีการแข่งขันที่ดุเดือดเข้มข้นมากขึ้นครับ
ก็มีการต่อยอดเรื่องของนวัตกรรมรวมทั้งชูเรื่องของเทคโนโลยีสมัยใหม่ขึ้นมา

และเป็นสิ่งที่เครื่องใช้ไฟฟ้าแบรนด์จากจีนเชื่อมั่น
ว่าสิ่งนี้แหละครับจะสามารถจุงใจดึงดูดผู้บริโภคได้
ติดตามพร้อมกันจากรายงานครับ
เครื่องปรับอากาศเพดานสมาร์ทโฟร์ สามร้อยหกสิบ องศา
ที่สามารถกระจายความเย็นได้รอบทิศทาง
และควบคุมการกระจายลมไปยังจุดที่ระบบเซ็นเซอร์ตรวจจับได้ว่า
มีบุคคลอยู่เป็นจำนวนมาก
นอกจากนี้ยังนำเทคโนโลยีเดียวกันกับรถไฟฟ้าความเร็วสูง
มาปรับใช้ในเครื่องทำความเย็น
ทำให้ไม่มีแรงเสียดทานจึงไม่ต้องใช้น้ำมันหล่อลื่น
ถือเป็นเทคโนโลยีเซ็นทรัลแอร์รูปแบบใหม่ที่ผลิตได้เป็นรายแรกของโลก
และยังช่วยประหยัดพลังงานได้มากกว่าร้อยละห้าสิบ
ผลิตภัณฑ์เครื่องปรับอากาศขนาดใหญ่จะถูกผลิตขึ้นที่โรงงานอัจฉริยะแห่งนี้
ซึ่งอยู่ภายในนิคมอุตสาหกรรมไฮเทคเมืองชิงเต่าประเทศจีน
การผลิตแต่ละขั้นตอนควบคุมด้วยระบบอินเทอร์เน็ตและยังใช้แรงงานหุ่นยนต์
ทำให้ช่วยลดต้นทุนที่จากเดิมหนึ่งลายการผลิตต้องใช้แรงงานถึง สี่สิบสอง คน
ปัจจุบันเหลือเพียง สิบเจ็ด คน แต่สามารถผลิตเครื่องปรับอากาศได้มากถึง
สามแสนสามหมื่นแปดพัน ยูนิตต่อปี
นายหยางเซี่ยวลินประธานกรรมการบริหารกลุ่มบริษัทไฮเออร์ประเทศไทยเชื่อว่า
โรงงานแห่งนี้เป็นโรงงานที่มีเทคโนโลยีล้ำสมัยแห่งหนึ่งของโลก
และจะเป็นโรงงานต้นแบบของการผลักดันอุตสาหกรรม สี่จุดศูนย์
ที่จะแข่งขันกันด้วยนวัตกรรมและความทันสมัยของผลิตภัณฑ์
ไฮเออร์จึงสร้างศูนย์ออกแบบวิจัยและพัฒนาผลิตภัณฑ์
ครอบคลุมในสามทวีปทั่วโลก
สำหรับศูนย์วิจัยและพัฒนาผลิตภัณฑ์ในจีน

อาคารนี้มีความสูง หนึ่งร้อยหก เมตร

การกระจายความเย็นของเครื่องปรับอากาศ Haier ค่ะ
นวัตกรรมที่มีความล้ำสมัยและตอบโจทย์
การใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพ
เป็นสิ่งที่ทำให้แบรนด์ของไฮเออร์เจาะตลาดโลกได้
โดยเฉพาะแถบทวีปยุโรปและอเมริกา

กลุ่มไฮเออร์ทำกำไรได้ สองหมื่นแปดพันเก้าร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ

แม้ไฮเออร์จะยังไม่สามารถเจาะกลุ่มผู้บริโภค
ที่เคยใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้านแบรนด์ญี่ปุ่นได้

ประธานเจ้าหน้าที่บริหารกลุ่มบริษัทไฮเออร์เอเชียเชื่อว่า
การแข่งขันของผู้ผลิตเครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้านในประเทศไทย

นวัตกรรมสินค้าของแบรนด์จีนที่มีการพัฒนาอย่างรวดเร็ว
จะทำให้แย่งชิงส่วนแบ่งตลาดในไทย
มาจากแบรนด์ญี่ปุ่นและเกาหลีได้
อดคล้องกับงานวิจัยของศูนย์วิจัยเศรษฐกิจและธุรกิจธนาคารไทยพาณิชย์
เครื่องใช้ไฟฟ้าแบรนด์ญี่ปุ่นกำลังเสียส่วนแบ่งตลาดให้แบรนด์จีนและเกาหลี
สะท้อนได้จากอัตราการเติบโตโดยเฉลี่ยของรายได้ในธุรกิจเครื่องใช้ไฟฟ้าของโลก
ในช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่แบรนด์จีนและเกาหลีมีการเติบโต
ขณะที่แบรนด์ญี่ปุ่นกลับหดตัวลง
ประธานเจ้าหน้าที่บริหารกลุ่มบริษัทไฮเออร์เอเชียยืนยันว่า
กลุ่มไฮเออร์ให้ความสำคัญกับตลาดไทยเป็นอันดับหนึ่งในทวีปเอเชียตะวันออกเฉียงใต้
โดยตั้งเป้าหมายทั้งในด้านยอดขาย การเป็นศูนย์กลางการผลิตเพื่อส่งออกสินค้าไปยังประเทศใกล้เคียง
หลังจากนี้จะใช้จุดเด่นด้านนวัตกรรม และเร่งสื่อสารสร้างแบรนด์จีนให้ผู้บริโภคไทยเชื่อมั่น
เพื่อให้เครื่องใช้ไฟฟ้าไฮเออร์ขึ้นเป็นอันดับสามของตลาดเครื่องใช้ไฟฟ้าในไทย
สรัญญาคงอยู่ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน